คุณผู้ชมครับไปดูที่วงการมวยกันหน่อยนะฮะ
หลังจากที่เขาอนุญาตให้ต่อยมวยกันได้

กลับพบภาพว่าแฟนมวยไปใกล้ชิดกัน

กลัวโควิดจะกลับมาสิคุณอามเรื่องนี้ยังไงดีครับ
คือก็ต้องใช้ประโยคยอดฮิตในยุคนี้สมัยนี้ก็คือ

แต่ว่าเป็นเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัย

คือเห็นแฟนมวยนั่งใกล้ชิดกันเกินไป
เรื่องนี้ทางภาครัฐเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ

อาจจะไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้าสนามครับ
กรณีที่ดรกล้องศักดิยอดมณีนะครับ

ท่านระบุว่าพบรายงานกรณีที่สนามมวย

ไม่ได้จัดให้มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้
อีกทั้งแฟนมวยที่เข้าชมในสนาม

ให้ผู้ชมเข้าชมกีฬาในสนามได้
ตั้งแต่ในวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา

จะห้ามไม่ให้มีการแข่งขันแบบ

เนื่องจากทางสบคและกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
กำชับในเรื่องของมาตรการในการเว้นระยะห่างทางสังคมตรงนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ก็สำหรับแฟนมวยนะฮะก็สามารถเข้าชมการแข่งขันได้
ส่วนเรื่องของการจัดการแข่งขันก็ขอให้ผู้จัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ในส่วนของสนามกีฬาอื่นแล้วก็กีฬามวยที่จัดการขันในอนาคตนะครับ